การพิจารณาโทษออกมาเป็นโทษที่เกิดขึ้นจากเกมหลายสัปดาห์ก่อนแล้วนะครับ
ของทางโค้ดดมอุดมทวีสุกซึ่งโดนปรับค่อนข้างหนักเลยครับ
หลังจากบทลงโทษออกมาครับโค้ดโดมอุดมทวีสุขกุญซือของการท่าเรือก็
รับนะครับว่าเป็นเรื่องจริงที่ต้นสังกัดเนี่ย
ตัดสินใจอาจจะยุติการทำทีมหลังจากที่บทลงโทษที่เขาโดนเนี่ยนะครับ
ออกมาคือโค้ดโดมโดนปรับ สามหมื่น บาท
บอกว่ามีการไป ใช้ถ้อยคำไม่สุภาพกับผู้ตัดสิน
แล้วก็รวมถึงมีการดึงนักเตะออกมาจะไม่ให้เล่นต่อนะครับ
หลายอย่างที่มีบทลงโทษออกมา
โดมก็ชี้แจงนะครับว่าแต่ละจังหวะเป็นแบบนี้

แต่ผู้สินเนี่ยไม่เป่าให้ทีมตัวเอง

ข้อสามมีการพูดคุยกับผู้ควบคุมการแข่งขันที่เป็นรุ่นน้องนะครับ
ด้วยคำที่อาจจะเป็นภาษากันเองแต่
เขียนรายงานว่าใช้ถ้อยคำไม่สุภาพ
แล้วข้อสี่ก็มองว่าบทลงโทษเนี่ยแรงเกินไป
เพราะว่าสามเกมที่ถูกแบนนะครับจะเจอกับ แคท เอฟ ซี
แล้วก็สองเกมหลังเนี่ยเจอกับทางทีมในกลุ่มลุ้นแชมป์
ซึ่งเป็นช่วงสำคัญของการแข่งขันครับ
แล้วก็มีการประกาศโทษช้าเกินไปนะครับ
ซึ่งมีเวลาอุทธรณ์เพียงแค่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
แต่ก็ได้ยื่นหนังสือขออุทธรณ์โทษไปแล้วนะครับ
อีกหนึ่งคนก็คือทางนายชวกรลีลาสกุลธรรมประธานสโมสร

ก็แสดงจุดยืนร่วมกับการท่าเรือนะครับ

เพราะหากไม่มีทีมการท่าเรือ
ซอลไทยลีกก็คงจะหมดความสนุกตื่นเต้น

ก็ขาดแรงจูงใจในการส่งทีมเข้าแข่งขันครับ

สำหรับเรื่องราวของการประท้วงและไม่เห็นด้วย
กับคำตัดสินต่างที่ออกมาครับ
ส่วนผลฟุตบอลผู้พิการสายตาชิงแชมป์โลกนะครับ
รอบสิบหกทีมสุดท้ายที่กรุงแมดริดของสเปน